ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะเรื่องของเอ่อ
มีการตั้งใจที่จะติดโควิดเพื่อไปรับเงินประกันนะครับ
หลายคนเขาก็บอกว่าอย่าไปหาทำแบบนี้นะ
เพราะว่ามันเข้าข่ายช่อฉนแล้วก็มีโทษทางอาญาด้วยนะครับ

เขาได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าตอนนี้เนี่ยที่ระบาดกันหนัก
ตามชุมชนบางแห่งเพราะตั้งใจติดกันนะครับ
เพื่อที่จะเอาเงินประกันอย่างชุมชนวัดสะพาน
ลูกติดกันทั้งซอยได้เงินประกันคนละ หนึ่งถึงเจ็ด แสนบาท
มีเด็กที่เป็น วัยรุ่นนะฮะ คนนึงเนี่ยดีใจกักตัวสิบสี่วัน
กลับมาจะเอาเงินไปทำนม นะ นะฮะ สมชายงงมากกับการกระทำแบบนี้ อืม หือ
มีบางคนพยายามถึงขนาดเอาแมสคนป่วยมาใส่ต่อ
กินน้ำติดน้ำลายคนป่วย
แบบนี้เนี่ยจะมีอีกกี่คลัสเตอร์นะฮะที่ระบาดเพราะเหตุผลแบบนี้
ล่าสุดนะครับสมาคมประกันวินาศภัยไทยเนี่ย
หวังเอาเงินสินไหมระบุนะฮะบอกว่า
สำนักงานคอปภมีความห่วงใยนะ
จากกรณีที่ได้รับข้อมูลว่ามีการชักจูง
จึงขอได้อย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดนะ
เพราะนอกจากที่จะทำให้ท่านติดเชื้อโควิด

เนื่องจากอาจเข้าเงื่อนไขการใช้สิทธิ์
โดยไม่สุจริตหรือว่าเป็นการช่อฉนประกันภัยนะครับ
แล้วก็ยังมีโทษอาญาจำคุกไม่เกินสามปีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันนะฮะในแพทย์สมศักดิ์อักษิณนะครับ
อธิบดีกรมการแพทย์ท่านก็เปิดเผยบอกว่า
ที่อ้างว่ากรมการแพทย์มีการวางมาตรการระดับสูงเนี่ยนะฮะ
ก็คือหากคนไข้มีหยุดหายใจและไม่มีการปั๊มหัวใจ
ไม่มีการสอบถามญาติถึงความต้องการในการช่วยฟื้นคืนชีพ

จะไม่มีการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยนะฮะ
ทางในแพทย์สมศักดิ์เนี่ยแกก็ขอชี้แจงบอกว่า

แต่ตอนนี้เท่าที่เราอ่านดูก็คือ
มีหลายคนที่เขาบอกเฮ้ยหาเงินไม่ได้แล้วล่ะ
แต่ทำแบบนี้แพทย์กับพยาบาลเหนื่อยนะ
คุณอย่าลืมว่าตอนนี้ต่อให้คุณมีเงิน

อันนี้คือเรื่องจริงคือโรงพยาบาลไม่มีให้อยู่นะ
แล้วภูมิของเรามันจะมีคุ้มกันได้ขนาดไหน
มันจะเป็นแค่หวัดจริงหรือเปล่า
บางคนบอกหูมันมาถึงยุคที่แบบว่า
อ่าก็ก็คนก็หมดความหวังกันเยอะพี่
หลายคนนี่ส่งมาแบบตั้งแต่เมื่อวานสองวันนี้
หนูลำบากมากค่ะพี่รอบสุดท้ายนี่หนูตกงานแล้วค่ะพี่
หนูไม่มีเงินจะกินเงินที่เงินจะให้กินนมลูกก็ไม่มีแล้ว

มาตรการในการที่วางแผนรับมือว่าถ้าสมมุติ
เรามีการประกาศแบบนี้แล้วหลังจากนี้หนึ่งสอง

คือวันนี้จริงเขาจะหมดครบแล้วครบรอบแล้ว
แต่วันนี้ปรากฏว่าตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อเขา
ยังมากกว่าเท่าไหร่เขามีบาร์เขาตั้งอยู่เลย

ดังนั้นแผนการแบบนี้มันต้องมีระบบที่มัน

ไม่ใช่แบบว่าโอเคบอกไปก่อนปั้ง

แผนการเยียวยามาบอกหลังจากวันที่ประกาศไปแล้วด้วยซ้ำ
ดังนั้นคนที่เขาฟังไปตั้งแต่ต้น
เขาก็จะไม่รู้ว่าชีวิตฉันจะทำยังไงต่อ
คำตำหนิต่างมันเลยมีออกมาเยอะมากเมื่อวานนี้
แต่พอโอเคมีแผนการเยียวยาอะไรออกมาแล้ว
หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายขึ้น
อย่างน้อยฉันก็มีทางช่วยเหลืออะไรอย่างนี้
ก็ว่ากันไปตอนนี้หลายคนก็ถึงยุคที่แบบว่าเนอะ

ก็มีคนตายเยอะมีคนฆ่าตัวตายเยอะ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เลยบอกเฮ้ยยอมติดโควิดกันแล้วล่ะ

ตอนที่เราทำประกันโควิดมันแค่พันกว่าบาทถูกต้องไหม
แต่ได้เงินชดเชยหรืออะไรอย่างนี้
แต่คุณอย่าลืมนะฮะถ้าบางคนอาการหนักมันก็หนักจนตาย
เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะหนักหรือไม่หนัก

ถ้าติดแล้วแบบมันหายเองก็โอเคถูกไหม
แต่ถ้าติดปุ๊บเวลาจะติดเนี่ยกว่าจะได้ประกันนี่คืออะไรรู้ไหม
ถ้าสมมุติคุณไปตรวจฉันถามโรงพยาบาลมาแล้ว

แต่ถ้าสมมุติคุณติดโรงพยาบาลจะต้องจ่ายเงินคืนคุณนะ
แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราติดหรือไม่ติด
เตียงมันอยู่ที่ไหนที่พักอยู่ที่ไหนอะไรแค่นั้นเอง ใช่